เหตุการณ์นี้ครับคุณผู้ชมเป็นเรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของคุณตาคุณยาย
บ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูงอยู่กันสามคนพ่อแม่ลูก
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ช่วงเช้าลูกสาวออกไปทำงาน
คุณตาพายเรือไปธนาคารไปเบิกเงินเบี้ยคนชรา
แล้วบ้านนี้มีแค่คุณยายอยู่คนเดียวแล้วไฟไหม้ คุณดูสภาพความรุนแรงของไฟที่ไหม้นะครับ มันลุกโหมเร็วมาก
แข็งแรงเคยผ่าตัดขาเคยขาหักจะเดินเหินก็ไม่ค่อยคล่อง
ตัวเนี่ยก็เป็นห่วงว่าข้าวของเครื่องใช้เงินทองยี่สิบกว่าบาท
ก็หลายแสน กลัวว่าเดี๋ยวมันจะจมในกองไฟ
ก็เลยพยายามจะเข้าไปเอา สุดท้ายโดนไฟคลอกตายครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงประมาณเก้าโมงกว่าเมื่อวานนี้ครับ
สภ.บางไทรตำรวจในพื้นที่ก็ไปตรวจสอบครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในอำเภอบางไซที่อายุทยา
บ้านไม้หลังนี้สุดท้ายพอไฟมอดดูสิครับ
เหลือแต่เสาเหลือแต่โครง เสียหายหมดเลยครับ
ใช้เวลาอยู่นานพอสมควรกว่าจะควบคุมไฟได้
ก็ต้องฉีดน้ำเลี้ยงเอาไว้แบบนี้กลัวมันปะทุ
คุณตาสำอางอายุแปดสิบห้าที่ตอนเช้าหกโมงเขาพายเรือแจวเรือข้ามแม่น้ำ
คือบ้านปลูกติดกับแม่น้ำน้อย
พายเรือข้ามแม่น้ำเพื่อที่จะไปธนาคารไปเบิกเงินเบี้ยคนชรา
กลับมาโอ้โหคุณตาเศร้าเลยบ้านไปทั้งหลัง
แล้วตอนแรกคุณตายังไม่รู้นะครับว่าคุณยายติดอยู่ในบ้านแล้วตายในกองไฟ
ตาก็มองหาบอกแล้วเมียผมอยู่ไหน ผมก็ไม่รู้ว่าไฟไหม้ได้ยังไง
เดี๋ยวต้องถามเมียผมแหละเดี๋ยวเมียเขามาแล้วลองถามแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้น
ตอนแรกตาตอบด้วยความไม่รู้ครับว่ายายน่ะตายแล้วไม่มีใครกล้าบอกด้วย
เพราะว่าจิตใจของคุณตาสำคัญมากทุกคนก็เป็นห่วง
คุณยายทองถุงอายุเจ็ดสิบหกปีครับ สุดท้ายคุณยาย ตายในกองเพลิงแต่
ก่อนตายคุณยายโยนทองออกมาในกระป๋องโยนผ่านหน้าต่างออกมา
ครับ ต้องการที่จะให้ลูกหลานอยู่อย่างสบายคนข้างหลัง

สภาพศพคุณยายบริเวณจุดนี้
พอเห็นปั๊บเจ้าหน้าที่ทุกคนคือเศร้าเลย
แล้วทุกคนก็พูดไม่ออกน้ำท่วมปาก

กำนันในพื้นที่ครับบอกว่าตอนมาถึง

แล้วก็มีเสียงคนร้องขอความช่วยเหลืออยู่บนบ้าน
พยายามจะปีนเข้าไปช่วยแต่ว่าไฟมันแรงมาก
ก็ต้องให้ทุกคนเซฟตัวเองเพื่อความปลอดภัยด้วย
ก่อนเกิดเหตุชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงแถวนั้น

มันคงมีเสียงดังคล้ายเหมือนกัดปะทุ

คือหน่วยงานหลายหน่วยก็มาตั้งเต็นต์เป็นที่พักชั่วคราว
แล้วก็มีการรับบริจาคของช่วยคุณตาสำอางนะครับ

เขารู้ข่าวร้ายคือสูญเสียทั้งบ้านและเมียรัก
ใช้ชีวิตมาด้วยกันกว่า หกสิบ ปีตั้งแต่คุณตาเป็นทหาร
คุณตาบอกว่าตั้งแต่เช้ามาจนถึงเมื่อวานตอนเย็น
ผมกินอะไรไม่ลงเลยทำใจไม่ได้
บ้าน เมีย แล้วก็ทอง
ไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้คือเมียเข้าไปเพื่อจะไปหาทอง
อยากจะเอาออกมาแต่สุดท้ายเมียก็ไม่รอด
ตาบอกไม่ไหว ตาบอกว่าถ้าผมอยู่นะตอนเช้าเมื่อวานนี้
ผมคิดว่าผมช่วยเมียผมได้ต่อให้ผมจะอายุเยอะกว่าก็ตาม
แต่ผมยังมีเรี่ยวแรง ถ้าหากว่าเมียผมได้ยินและรับรู้ได้
อยากจะบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะ ไม่ต้องห่วงใครทั้งนั้น
ลูกหลานและผมจะช่วยดูแลกันและกัน
ปรากฏว่าเย็นเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบอีกครั้ง
ไปเจอทองคำทั้งหมดแล้วฮะคุณขวัญคุณผู้ชม

ทองอยู่ในกระป๋องแล้วพอแกะดูมีเข็มขัดหน้า

สีทองมันจะสุกมากเหมือนทองแบบโบราณหลายสิบปีแล้ว

ใช่ครับถูกโยนออกมาจากทางหน้าต่าง

นี่ทุกคนน่าจะตกใจเพราะคิดว่าน่าจะถูก

มีพระเลี่ยมทองมีสร้อยทองมีเข็มขัดนาค

ก็เข้าไปเอาทองใต้เตียง

โยนออกมาให้เพิ่งมาเจอเมื่อกี้ อืม

ตัวเองลงไม่ทันธรรมดาเขาไม่ห่วงปล่อยไหม้เธอหมดเลย
อืมนี่ยังห่วงครับ

คือจะไปเอาทองที่ใต้เตียงมีประมาณ ยี่สิบ บาท

และสุดท้ายคือคุณยายไม่รอดเสียใจด้วยอีกครั้ง
ร่างคุณยายถูกตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดสนามชัยในพื้นที่บางไทรครับ
จะเผาวันอาทิตย์นี้ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ
ส่วนลูกสาวคุณอรไทย
บอกว่าปกติบ้านอยู่กันสามคนพ่อแม่แล้วก็ตัวเธอ

พ่อก็ไปธนาคารด้วยแล้วก็มาเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด
ตอนนี้เป็นห่วงความรู้สึกของพ่อมาก
เดี๋ยวจัดการงานศพแม่ทุกอย่างเรียบร้อยก็
เดี๋ยวคงค่อยมาคิดอีกทีว่าบ้านจะเอายังไงเอกสารต่างๆ
ก็ยังดีที่เจ้าหน้าที่และทางการเขาจะช่วยเหลือด้วยครับ

หลังจากที่ชาวบ้านรู้ข่าวเรื่องราวชีวิตของคุณตา
และครอบครัวแล้วก็สงสารมากว่าคุณยายต้องตายในกองเพลิง
เพราะว่าคือเป็นห่วงลูกหลานจะอยู่ยังไงเข้าไปเอาทองเนี่ย

เพราะว่าคุณตาบ้านก็ทั้งหลังเมียทั้งคนด้วย
บริจาคเงินเข้าไปในบัญชีตัวเลขมากกว่า ห้า ล้านบาทครับ

พอแล้วนี่ตัวเลขมันเยอะเกินไปแล้ว
นายกอบจมาในพื้นที่ก็เอาเงินมามอบให้

คุณตาเลยบอกว่าขอเพียงเท่านี้พอแล้ว
ปิดรับบริจาคแล้วขอบคุณทุกๆน้ำใจครับ

ทำไมอะทำไมอะตา เอาเกรงใจเขา เกรงใจ เกรงใจลูกชายก็จะสั่งปิดแล้วแม่พอ
ก็เดี๋ยว คนเขาอยากช่วยตา
สงสารตาไง เออก็นั่นแหละเขาสั่งปิดต้องเชื่อเขาลูกชาย
คนอยากช่วยตาตาบอกพอแล้วนั่นแหละพอแล้ว
โอ้โหนี่ห้าล้านบาทนี่มันก็เยอะมากแล้ว
ทางอบตสนามชัยครับจะทำห้องน้ำชั่วคราวให้คุณตาก่อน
เอาไว้ใช้แล้วก็เดี๋ยวจะมาช่วยเหลือเรื่องอื่นๆตามมา
เป็นกำลังใจให้กับคุณตาและครอบครัวนะครับ
และขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งอีกครั้งครับ